คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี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
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันศุกร์
ทุ่มตรงเป็นต้นไปและต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับว่า
ช่องเดียวเท่านั้นนะครับที่อื่นไม่มีนะฮะ
ถ้าเป็นที่อื่นของปลอมครับและเหมือนเดิมครับ
ตลอดทั้งเดือนนี้เราจะมาติดตามฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีจากโซเชียล
ที่เขาจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ
ไปในทางศิลปะวัฒนธรรมนาตสินแบบไทยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญของผมนะครับนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
อีกหนึ่งในนักเล่าเรื่องผีจากโซเชียลครับ
เขาคนนั้นก็คือละอ่อนเคหรือว่าคุณเคนั่นเองฮะ

ไม่เคยเจอกันแบบเป็นเห็นหน้าเห็นตาแบบนี้
ส่วนมากน้องเคจะโทรมาเล่าเรื่อง

แล้วก็แต่ละเรื่องที่น้องเคเล่าเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดา
ทีนี้มาถึงประสบการณ์ที่เคจะมาเล่าให้พวกเราฟังในวันนี้

ก็ย้อนกลับไปเนี่ยสมัยผมเป็นเด็ก
ผมเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็ก

จะเป็นพ่อครูนั่นดนตรีไปเลย
ส่วนยายผัดก็จะเป็นแม่ครูทางด้านการฟ้อนรำไปเลยอย่างนี้ครับ

เติบโตขึ้นมาก็ยังได้เรียนกับแกอยู่นะครับ
จนถึงวันที่แกสองคนเนี่ยสิ้นบุญไป นะครับ
คือเสียชีวิตไปเนี่ยก็ไม่มีใครต่อ
แต่ว่าตามูลกับยายผัดเนี่ยมีลูกอยู่คนนึง

ลุงรงนี่แกจะเป็นคนที่แปลกนะครับพี่แจ๊ค
โดยที่ว่าพ่อแม่เป็นครูดนตรีทั้งคู่
แต่ลุงลงเขาเล่นดนตรีไม่ได้เลย

ใช่ครับคือเหมือนแบบเป็นคนสมาธิสั้น

คือแกจะตะมุนพยายามที่จะสอน

พอตามูลกับยายผัดท่านเสียไปปุ๊บเนี่ย
เด็กหลายคนที่เคยไปเรียนกับแก
ทั้งเรียนฟ้อนรำหรือว่าเรียนดนตรีเนี่ย
ก็ห่างหายไปจากบ้านหลังนั้น
ผมขออธิบายลักษณะบ้านก่อน
จะเป็นบ้านแบบทรงไทยโบราณเลยนะครับ

เพื่อให้เด็กมาทำกิจกรรม
แล้วก็ทางซ้ายมือก็จะเป็นตู้เก็บอุปกรณ์ของตะมูล
ก็จะเป็นตู้กระจกใบใหญ่นะครับ
แล้วก็ข้างในก็จะมีแบบพวกอุปกรณ์ดนตรีทั้งหลาย
พวกระนาดตะโพนระนาดทุ้ม

ทางขวาก็จะเป็นตู้เกี่ยวกับของยายพัด
เป็นพวกชุดฟ้อนชุดรำอะไรพวกนี้นะครับ
ซึ่งหลังจากหลังจากที่ตามูลกับยายผัดเสียเนี่ย
เด็กก็อาจจะแวะเวียนเข้าไปเล่นบ้าง
แต่ว่าด้วยความที่ครูไม่อยู่แล้วเนี่ย
ทำให้หากขาดหายไปนะครับ

แล้วเครื่องดนตรีพวกนั้นเนี่ยก็จะไม่มีใครเล่นอยู่ตรงนั้น
แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปก็คือ
มีคนเข้ามาซื้อตะโพนเก่าของตะมูลจากลุงรง
แล้วลุงลงรู้ว่าของพวกนี้มันขายได้ราคา

แล้วก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมีคนมาติดต่อขอซื้อ

แกค่อยขายทีละชิ้น
ขายตะโพนขายฉิ่งขายฉาบ

สล้อซอซึงที่ครูเป็นคนหามาได้

อืมแล้วมันได้เงินเป็นกรอบเป็นกรรมนะพี่

ทำธุรกิจในส่วนนี้แล้วแกได้เงิน
จากเอาของในบ้านไปขายเสร็จปุ๊บ

ไปหารับซื้อเครื่องดนตรีเก่าข้างนอก
แล้วเอามาเก็บไว้แล้วก็ทยอยขาย
กลายเป็นซื้อมาขายไปโดยใช้เครื่องดนตรีเก่าเป็นเป็นศูนย์กลาง

ใช่ครับโดยที่แกไม่สนเลยนะฮะ
ซึ่งปกติเนี่ยเวลาแกซื้อมาได้เนี่ย

ซื้อระนาดมาแกก็จะม้วนรังแล้วก็เก็บไว้

แล้วก็ค่อยทยอยขายไปทีละชิ้น

ตอนแรกทุกคนก็พยายามเตือนแกแล้วว่ามันไม่ดีมันไม่ถูกต้องนะ

แกก็บอกว่าเออแกไม่ได้สนแกทุกอย่างมันเป็นแค่ความเชื่อ
แกก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากได้มาก็ขายไป
เก็บได้มาปุ๊บขายเลยได้เงินเร็ว
แต่สิ่งที่มันเริ่มแปลกไปก็คือวันนั้นแกไปรับซื้อเครื่องดนตรีเนี่ยจากหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
แล้วแกไปได้ระนาดรางนึงมาจากวัด

ระนาดรางหนึ่งราคาปกติถ้าไม่ใช่ไม้เก่านะ
ราคาจะอยู่ประมาณหมื่นเจ็ด หมื่นแปดถึงสองหมื่น

จะค่อนข้างจะแข็งนะครับเวลาทำเป็นระนาดเนี่ย

นะครับแกก็ได้ระนาดมาแกก็เก็บไว้แกก็พยายามไปตะ
ซื้ออย่างอื่นมาเก็บเก็บแกก็ค่อยทยอยขายไปซึ่งทุกอย่างมันเป็นปกติเลยพี่
แต่หลังจากที่เขาได้มาประมาณสักเดือนหนึ่ง

คือมีคนเห็นนะฮะเอามาขึงเสร็จปุ๊บเอาน้ำมันลูบเช็ดเช็ดเหมือนดูแลอย่างดีเลยพี่
จนแบบรางละนาดจากปกติรางจะเป็นแบบด้านด้านจนเงาแบบเงาวิ้งเลยอะอืม
ดูแลแล้วก็แบบทุกคนก็บอกว่าเอ้าทำไมไม่ขายเลย
แล้วก็บอกเออถูกใจอันนี้ไม่ขาย อืม
พอสักพักเวลาผ่านไปแกก็ซื้อขายอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ละนาดอันนี้แทนที่เขาจะเก็บไว้ในตู้เขาเอามาตั้งไว้กลางหน้าบ้านเลยพี่ อืม
ตรงที่เป็นที่แขวนรูปของตะมูลกับยายผัดอยู่ข้างหลัง นะครับเขาก็ตั้งอยู่ตรงหน้าเลยเลย
แล้วก็แกก็ไม่เก็บด้วยเอาไว้ตรงนั้นแหละเวลาผ่านไปพี่คือทุกคนไม่ได้คิดอะไรไม่อยากจะไปสุงสิงด้วย อืม
แต่สิ่งที่มันเริ่มแปลกไปก็คือ ทุกคนเหมือนเห็นเห็นลุงลงอะ เริ่มแบบแปลกๆคือเดินหลังโก่ง
เดินหลังโก่งเนี่ยฮะ ใช่ครับเดินหลังโก่งเหมือนคนแก่แล้วก็เอาเอามือเท้าหลังเดิน มือแบบเอามือป้ายหลังเนี่ยแล้วก็จะค่อยเดินไป เหมือนคนแก่
ซึ่งเวลาแกเดินก็ไม่ได้มีใครสังเกตเพราะไม่อยากจะยุ่งเรื่องของแกแกเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างจะร้อนไงครับพี่
เวลาผ่านไปทุกคนก็แบบเออช่างช่างช่างเขาเหอะชีวิตของเขาเนี่ย แต่สิ่งที่มันแปลกไปต่อไปก็คือพี่แกไปรื้อเอาชานหมากของของตะมูลกับยายผัดอะ เอามาเคี้ยวอะพี่ มันจะมีปูนแดงที่มัน ครับ เฮ้ย
แบบติดอยู่ในในขวดนะครับที่แห้งอะฮะ
แกก็เอามาน้ำมาใส่ละลายละลาย

ก็บอกว่าเออไม่มีอะไรอยากเคี้ยว
แกตอบไปเนี่ยทุกคนก็ไม่อยากจะยุ่งกับแก

แต่สิ่งที่มันแปลกอีกต่อมาก็คือ
กลางคืนพี่แจ๊คพอทราบใช่ไหมครับว่า

มันจะมีไม้นวมกับไม้แข็ง
ใช่เสียงทุ้มกับเสียงแหลม

ซึ่งคืนนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์แปลกอยู่

มันมีเสียงระนาดดังขึ้นมาจากจากบ้านตะมูล
มันเป็นระนาดไม้ทุ้มนะครับ

คือแบบผมได้ยินลอยตามลมมาพี่

คือลุงลงแก skill การเล่นดนตรีแกคือ
ศูนย์นะพี่ แกไม่เป็นแกไม่เคยรับอะไรทางด้านนี้มาเลยไม่เอาเลยครับ
ไม่เอาเลยแต่เพลงที่แกเล่นคือเพลงแขกวรเทศ
ซึ่ง ซึ่งมันจะเป็นเพลงที่เขาเอาไว้เล่นใน
เนื่องในโอกาสที่จะขึ้นครูหรือว่าอะไรเท่านั้นเนี่ยพี่
ฉะนั้นต้องผ่านการฝึกฝนมาถึงจะเล่นเพลงนี้ได้ แล้วมันแขกประเทศ
มันไม่ใช่เป็นแขกประเทศที่มีท่อนเดียวมันเป็นแขกประเทศเถา
ซึ่งเวลาเล่นมันยากพี่ยากมากเพราะมันไม่ได้ตีแต่ลูกคู่
มันตีลูกโดดด้วยอืมซึ่งแกเก็บทุกเม็ดเลยอืม
ดังมาจากบ้านแก ใช่ครับ ขนาดบ้านผมอยู่ไกลจากบ้านแกยังได้ยิน อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นคือไทยมุงพี่ ระแวกนั้นได้ยินหมดเขาค่อยมาดูพี่
เขาเห็นลุงลงอะครับนั่งเคี้ยวหมากอยู่หลังละนาด
แล้วหลังจากตีเสร็จปุ๊บมันจะเป็นท่อนรัวพี่
แกวางระนาดปั๊กแกก็บอกว่า

เหมือนไปวิ่งไปประคองแกออกมาจากระนาดเนี่ย

กลัวแล้วอะพี่มรรคทายกก็มา
คือทุกคนข่าวนี้มันกระจายเร็วมากเลย

คือทุกคนเริ่มหลอนกับเสียงระนาดแล้วอะเอา

วันสองวันสามวันผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย

กำลังจะนอนสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละ

ไม้ระนาดแต่เป็นไม้แข็ง

อ๋อโหมโรงอะนะครับเออเออ
มันรัวจนแบบมันไม่มีใครนอนได้แล้วอะพี่

แต่มีคนเล่นระนาดเสียงดังไม้แข็งอะ

ครับก็บอกเออเดี๋ยวกูจะเอามันไป
ขอเป็นเวอร์ชั่นภาษาเหนือที่

ทุกคนคือตอนนี้ทุกคนเก็บไม้ละนาดหมดละละนาดเหลือแต่ราง
ลุงแกเล่นไม่ได้แล้วเพราะว่าละนาดทั้งบ้านมีตัวเดียว
เหตุการณ์ก็ผ่านไปเลยพี่วันสองวัน
ทุกคนคิดว่าเหตุการณ์มันจะปกติล่ะ อืม

กูรักของกูพี่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าแบบ
ถ้าเป็นนิสัยพ่อค้าจริงได้มามันต้องขายไปพี่
มันไม่มีทางที่มันจะกูรักของกูได้เด็ดขาด
ซึ่งมันแปลกมันกลายเป็นไม่ใช่คนเดียวกันแล้วอะ
คืนนั้นหลังจากที่ทุกคนมาคุยกับแกเนี่ย
ทุกคนเก็บระนาดแล้วนะพี่เก็บไม้ไปหมดแล้ว
มันมีเสียงระนาดดังขึ้น คราวนี้เป็นแขกประเทศเหมือนเดิม
แต่เสียงมันไม่ได้ดังแบบดังเวอร์ขนาดนั้น
แต่มันเป็นเสียงเคาะมันเป็นเสียงไม้ละนาดเลยตะลึงตึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตึงตึงตึงอะ
ทุกคนก็แบบอะไรกันวะเนี่ยเก็บไม้ไปหมดแล้วเนี่ย

ก็เห็นแกพี่แกนั่งอยู่หลังระนาดเคี้ยวหมากเหมือนเดิม

ใช่ครับใช้นิ้วเคาะเลยเคาะจนแบบเลือดออกอะพี่
เพราะถ้ามันจะตีจนได้ยินเสียงปกติ
มันเป็นปกติอยู่แล้วครับเวลาถ้าไม่มีไม้เราก็จะเคาะเคาะเล่นละนาด
แต่ว่าอันนี้คือแบบให้รอบได้ยินคือมันต้องดังมันต้องแรงมาก
แล้วมันคือมันเคาะพี่เคาะจนแบบปากก็เคี้ยวหมาก
พอตีไปสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่า
กูให้เวลามันอีกอาทิตย์เดียว ถ้ามันไม่ทำ

แกก็สลบไปเหมือนเดิมเลยพี่

คือทุกคนพยายามที่จะมาบอกแกว่าขายเถอะขายเถอะ

มันเป็นอย่างนี้เกี่ยวกับโยมมันไม่ดีแล้วนะเนี่ย

ถ้าหลวงพ่ออยากได้หลวงพ่อเอาไปเลย

แกก็เอาตะกัวไปขายเป็นถุงนะครับ

ซึ่งหลวงพ่อก็ยกระนาดไป

เหตุการณ์มันไม่มีอะไรแล้ว

ครับเฮ้ยไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วแล้วก็เอาหัวโขกตู้ทีปั้งปั้งปั้งเลือดออกเต็มเลย ทุกคนก็วิ่งมาหาแก
มาดูกันว่าแกเป็นอะไร แก

พี่แกตาขวางแบบตาแดงด้วยความที่เลือด

กกูกับเมียกู งงใช่ไหมพี่ ทุกคนงงตอนนั้นกูงง มึงแยกกูกับเมียกู เออ งงดิ เออ
มึงเอากูกับเมียกูกลับมาอยู่ด้วยกัน ถ้ามึงไม่เอากลับมา วันพรุ่งนี้กูจะเอามึงไป
กูให้เวลามึงสองวันคือทุกคนตอนนี้ทุกคนแตกกันหมดแล้วพี่คืองง งงอะไรคือกูกับเมียกู
สรุปว่าละนาดเนี่ยมันเป็นของคนอีกสองหมู่บ้าน
ถัดไปแกเป็นอาจารย์ครูเหมือนกัน

ตอนที่แกเป็นเด็กแกเป็นนางรำนะครับ
แล้วก็ตาสมแกก็จะเป็นละนาดไม้เอกเล่นเล่นให้ตลอด
แล้วพอเวลาแต่งงานกันปุ๊บมีลูกปุ๊บเนี่ย
ยายพรแกบังเอิญเป็นมะเร็ง

ด้วยความที่ตาสมแกเสียใจอะพี่
แกก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรื่องงานศพเรื่องอะไรเนี่ย

แกก็เผากระดูกยายพรเสร็จปุ๊บ
แกก็เอาไปโรยไว้ที่ต้นมะเดือ

แล้วแกก็ดูแลต้นมะเดือต้นนั้นจนกลายเป็นต้นใหญ่

แล้วแกก็บอกหลานลูกหลานแกว่า

หมายว่าเอาไปทำเป็นตัวรางละนาด

เอาไปทำเป็นรางแล้วก็ไปทำเป็นระนาดซะ

ก็มันเป็นคำสั่งของตาเนอะ

พอทำเสร็จปุ๊บตาก็รักระนาดตัวนี้ที่สุดเลย

หยาบเลยนะอันนี้จะไปเอาคืนมายังไงวะ

แกก็ถูกแบบเหมือนว่าแบบอยากได้ละนาด
แล้วพระอาจารย์ก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้แกฟัง

ต้องโทรไปต่างจังหวัดเพื่อที่ให้เขาเอาละนาดมาส่ง

แล้วไอ้ละนาดไม่เท่าไหร่แต่ตะกัว

ตะกัวคือมันจะมีมันจะมี
หลายตัว มันได้มามันได้กลับมาไม่ครบพี่

ตอนนี้กลายเป็นคนเหมือนเป็นคนกลัว
เป็นคนหวาดกลัวเป็นคนเหมือนแบบ

แล้วอะพี่อืมด้วยความที่

ไม่ได้เคารพในสิ่งสิ่งนี้อยู่แล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วได้ระนา
คืน แต่ตะกัวได้ไม่ครบ พระอาจารย์ก็มาทำพิธีแล้วก็เอาระนาดรังเนี่ยเอาไปคืนบ้านของเขา ซึ่งผมก็ถามนะว่า อืม อืม

ตอนนั้นเขาบอกว่าลูกหลานเขามีปัญหาเรื่องเงิน

หมื่นหนึ่งแต่ลูกหลานเขาบอกว่า

มีใครไม่รู้พี่มาเข้าฝันลูกหลานเขาบอกว่า

ไม่ขาย ให้ไปราคานี้นี้

ในราคาไม่กี่พันดิ ครับไอ้สองพันสี่ที่ซื้อมาเนี่ยนะ
ใช่ อืม แล้วลูกหลานเขาก็บอกว่า
ตัดสินใจขายก็ได้ ทั้งทั้งที่แบบ

อยู่กับสิ่งที่เรียกว่าดนตรีอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก

ครูถ้าครูจะไปครูจะไม่อยู่กับเรา

พอไปเสร็จปุ๊บก็อย่างที่เห็นนะพี่

คนไม่เต็มร้อยเป็นคนแบบพิกลพิการ

ใช่ฮะตอนนี้ก็เหมือนกลายเป็นแบบ
บ้านก็ยังมีอยู่ลุงลงก็มีคนดูแล

อย่าบอกว่าเรื่องที่เคกำลังเล่าให้พวกเราฟังเนี่ย

ใช่ครับก็ยังอยู่ที่ที่บ้านนั้นตอนนี้ ใช่ครับ อยู่ในบ้านนั้น แล้วบ้านนั้นยังมีพวกเครื่องดนตรงเครื่องดนตรีอะไรอยู่ ไม่มีไม่มีอะไรเหลือ ใช่ไหมแกก็ใช้ชีวิตอยู่ของแกคนเดียว ไม่เหลือ ไม่เหลือ เลยครับ
แกก็ใช้ชีวิตอยู่แล้วแต่ก็มีมีญาติญาติของแกมาช่วยดูแลอยู่ครับหลายคนเพราะว่าด้วยความที่แกเหมือนแบบอยู่เฉยแกก็จะมานั่งร้องไห้มั่งไงพี่ แกก็มานั่งอยู่หน้าหน้าแบบรูปตามูลร้องไห้นั่งหัวเราะคนเดียว
ครับมันเป็นอะไรที่แต่แกไม่เคยทำร้ายใครนะครับ

มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อก่อนเรามาพูดถึงเรื่องของความเชื่อก่อน
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเมื่อโลกของเรามันผ่านการเวลาไปครับ
ความเชื่อบางสิ่งบางอย่างมันก็จะเริ่มลดทอนลงไป ใช่ฮะ
ลุงลงไม่ผิดที่ลุงลงจะไม่รับตรงนี้
ลุงลงอาจจะไม่อินกับเครื่องดนตรีไทยซึ่งเขาไม่ผิดเลย
แต่มันจะเป็นเรื่องน่าเสียใจในครอบครัวซะมากกว่า
เพราะว่าพ่อแม่สร้างมาแบบนี้
แล้วพยายามที่จะส่งทอดสืบให้ลูกหลานสืบทอดวัฒนธรรมตรงนี้เอาไว้
แต่ปรากฏว่าลูกไม่รับ
อันนี้ลูกไม่ผิดนะแต่มันเป็นมันเป็นความที่ความเสียใจกันในครอบครัวซะมากกว่า
ส่วนลุงลงไปหาซื้อเครื่องดนตรีไทยมา
เอามาซื้อมาขายไปอันนั้นไม่ผิด
แต่ผมว่าสิ่งที่มันผิดคือมันผิดที่ผิดเวลา
จังหวะของลุงลงไปเจอระนาดรางนี้เข้าพอดี
เออซึ่งเป็นระนาดรางที่เหมือนกับถูกสร้างขึ้นมาด้วยจิตวิญญาณเลยนะ
เมียตายหลังจากที่เผาศพเมีย
เอาผงกระดูกเนี่ยไปโรยที่ใต้ต้นไม้เพื่อรอให้มันโตขึ้นมา
พอมันโตปุ๊บตัดต้นไม้นี้เอามาทำเป็นระนาด
โอ้โห ต้องจิตวิญญาณมากอะ
จนกระทั่งตัวเองตายไปก็สั่งลูกหลานว่า
ให้เอาผงกระดูกตัวเองเนี่ยไปทำเป็นตะกัว

โอ้โหเฮ้ยฟังแล้วแบบ เอออันนี้คุณผู้ชมฟังให้เป็นเรื่องเล่านะ
แต่คุณเคบอกว่าทุกวันนี้ลุงรงยังคงมีชีวิตอยู่

ใช่ ลุงลงนี่คือลูกของของตามูลกับยายผัดนะครับ

ของน้องหยกที่ขโมยชุดนางรำไปแขวนคอนั่นนะฮะ
คุณผู้ชมลองไปหาฟังย้อนหลังดูก็ได้
นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่เหมือนเป็นภาคแยกออกมา
เกี่ยวเรื่องของลุงรงโดยเฉพาะ ใช่ครับ
เรื่องเกี่ยวกับดนตรีไทยนางรำนาตสินศิลปะ
น่ากลัวทุกเรื่องฮะคอนเฟิร์มได้เลยครับ
แล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องเคมากๆเลยนะน้องเคขอบคุณครับครับขอบคุณครับพี่แจ็คครับ
ยังคงตื่นเต้นน่ากลัวเหมือนเดิมครับ
และวันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมด
หมดเวลาครับแต่ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าสามารถติดตามชมสถานีผีดุของเรา

เราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันเหมือนเดิมฮะ
วันนี้ผมแล้วก็ทีมงานลาทุกท่านไปก่อน